เนื้อหอมสุดเลยเพราะว่าละครเนี่ยถ่ายจ่อติดกันเลยนะคะ

โอ้โหแฟนได้หายคิดถึงกันแน่นอนนะคะ
สำหรับใหม่ดาวิกาหลายละครที่ต้องติดตามกัน
เพราะว่าความสามารถของเธอโดดเด่นมากเลย
ล่าสุดเนี่ยใหม่มาร่วมงานแฟชั่นโชว์ผ้าไทยค่ะ
ก็ได้อัปเดตคิวงานละครให้แฟนได้รู้กันด้วย
เจ้าตัวบอกเลยว่าทุ่มเทเวลาให้กับละครอย่างเต็มที่นะคะ

เผยถึงอาการป่วยโรคบ้านหมุนที่เป็นก่อนหน้านี้

ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วหลังจากทานยาตามหมอสั่ง
ซึ่งการกลับมารับงานละครหนักติดกันแบบนี้นะคะ

ก็มีอาการบ้านหมุนในกองถ่ายอยู่บ้างค่ะ

เพื่อให้งานผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
ตอนนี้อาการมันก็ค่อยดีขึ้นค่ะ

มันก็จะมีอาการอื่นร่วมด้วย
มีเรื่องความเครียดเรื่องไมเกรน
เรื่องการนอนเรื่องอะไรอย่างนี้ค่ะคือ

มันเหมือนมันเชื่อมกันไปหมดเลยอย่างนี้ค่ะ

แต่ว่าตอนที่เป็นบ้านหมุนเนี่ยแหละค่ะ

มือไม่มีแรงอะไรอย่างนี้

มันก็ต้องลุ้นว่าช่วงไหนอาการมันกำเริบแค่นั้นเอง
ส่วนเรื่องหัวใจกับเต๋อฉันทวิทย์ค่ะ
พักหลังแหมขยันอวดโมเมนต์หวาน

ถ้าว่างตรงกันเมื่อไหร่ก็ชวนกันไปกินไปเที่ยว
ภาพสวยเอาไว้ดูแล้วก็โพสต์ลงในไอจี
แทนความคิดถึงกันก็เท่านั้นเองค่ะ หวานแหววมาก หรอคะค่ะอ๋อค่ะกับคุณลุง จ๋า ช่วงนี้ช่วงนี้เราหวาน ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเจอกันเท่าไหร่เลยค่ะก็หนูละครสองเรื่องพี่เต๋อก็สองเรื่องก็จะได้เจอกันน้อย
ค่ะ แต่แบบรูปเยอะนะ ชวนไปเที่ยวชวนไปเที่ยวแล้วก็ถ่ายรูปเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเก็บไว้

จะได้ดูรูปเวลาคิดถึงอะไรอย่างนี้

แล้วไปถ่ายรูปเล่นช่วงนี้ก็จะเป็นฟิลอย่างนั้นมากกว่า
เปล่ารูปมันสวยดีรูปนี้ดีจังก็เลยกดลงอะไรอย่างนี้แค่นั้นเลย

มีความรักเขาหน่อยนะคะแล้วก็ไม่ค่อยได้เจอกัน
แบบนี้ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกสไลด์ดูเอาไว้คิดถึงกัน อืมน่ารักจังเลยนะคะ